เรื่องนี้กันดีกว่าเลขตัวเลขให้โชคงามดีไหมคะ
เขาบอกว่าที่วัดไผ่แขกสุพรรณบุรีเนี่ย
มีคนโชคดีทยอยกันถูกหวยไปหลายต่อหลายงวดแล้ว
คนก็เลยทยอยกันมาแก้บนไม่ขาดสายเลยนะคะ
ที่วัดอุทุมพระรารามหรือว่าวัดไผ่แขกในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
บรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาก็ได้โชคลาภกันไปหลายงวดใช่ไหม
เขาทยอยกันมาแก้บนหลวงพ่อเสด็จประธานพร

แล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีไม่ขาดสายเลย
หนึ่งในนั้นมีนางสาวประพาดาปั้นทองสุกค่ะ

เขาบอกว่าเขาได้โชคจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ก็เลยนำเอาดนตรีปีภาษนางรำผลไม้เหล้าดอกไม้พวงมาลัยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

อีกหนึ่งคนคือนางสมบูรณ์คำโคตรศูนย์ค่ะ

แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าดอกไม้ปากคลองตลาด
นำกุ้งเผาสิบกิโลกรัมเนี่ยคุณ

ไม่เหมือนสิบกิโลกรัมกุ้งย่าง.
เออกุ้งย่างกางยุ่งเออเอาเข้าไป
นี่แล้วก็มีหัวหมูใช่ไหม
มีไข่ไก่หนึ่งพันฟองแก้บนกันเยอะแยะมากมาย
อย่างที่บอกว่าเขาถูกหวยกันไปหลายงวดแล้วนะคะ
และที่สำคัญไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้
การจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดแก้บนหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
เมื่อเสียงประทัดสิ้นสุดลงทุกคนวิ่งกรูเข้าไปเลยค่ะ
ไปดูเลขไปดูเลขหางประทัดนะคะอืม
คุณดูสิดูเลขอะไรที่คุณเห็นกันนั่นน่ะเลขหางประทัดน่ะ

เอาอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งเรื่องเรื่องน่ายินดี
ผู้หญิงท้องคลอดลูกในรถกระบะป้ายแดงนะคะ
คือสามีกำลังจะขับพาไปส่งโรงพยาบาล
ใช่คือสามีกำลังจะขับพาไปส่งโรงพยาบาลอยู่แล้วเชียว
แม่น้องอยากออกมาดูโลกแล้วค่ะ
ไม่รออีกต่อไปแล้วออกมาเลย

ป้ายแดงทะเบียนกไก่เก้าห้าหนึ่งสี่ชนบุรีค่ะ
คุณแม่ก็คือนางสาวชิรากรน้อยอินอายุยี่สิบหกปีนะคะ

กู้ชีพโรงพยาบาลวิภาวดีแหลมชะบังก็มาช่วยเหลือ
ช่วยตัดสายสดือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวแม่และลูกส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชานะคะ
อัจฉริยปฐุมวันเล่าบอกว่า
ก็คือจริงก็นอนเล่นกันอยู่ในบ้านกับภรรยานะ
แล้วอยู่ภรรยาเกิดปวดท้องกระทันหันเหมือนจะคลอดลูก
รีบอุ้มภรรยาขึ้นรถจัดแจงเย็บออกมา

ไปได้ไม่ถึงไหนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ

ต้องรีบแวะปั๊มขอความช่วยเหลือ
เขาบอกว่าลูกสาวคนนี้คนที่สองแล้วนะคะ
คะนี่กไก่เก้า